เรากลับมาที่บรรยากาศลอยกระทงเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ที่เชียงใหม่เนี่ยประเพณีลอยกระทงยี่เป็งมันมีฝรั่งเขาพาแฟนเข้ามาด้วย
ลอยกระทงปุ๊บคุกเข่าขอแฟนแต่งงาน
ท่ามกลางบรรยากาศโคมลอยนับพันดวงที่มันเป็นฉากหลังที่แบบ
สวยมากนะรวมทั้งที่อื่นด้วยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไล่เลียงไปดูว่ามีที่ไหนน่าสนใจกันบ้าง
ไปดูเพชรบูรณ์กันก่อนอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะฮะ
ก็มีชาวบ้านนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเขาพากันไปร่วมงานประเพณีลอยกระทงรอบพระอุโบสถ
ที่สร้างอยู่บนเนินเขาในวัด บรรพตารามหรือว่าวัดใต้อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
ทำกลางบรรยากาศคึกคักมากมายทีเดียวนะครับ
ซึ่งการลอยกระทงแบบนี้จะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
เพราะว่ายังเป็นการสร้างเอกลักษณ์ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ที่สำคัญก็คือว่าการลอยกระทงรอบพระอุโบสถทำให้การจัดเก็บกระทงมันง่ายขึ้น
คือเขาดูดน้ำเข้ามาแล้วทำให้รอบพระอุโบสถเนี่ยกลายเป็นเหมือนคลองย่อมมาฮะ
คนมาไหว้พระปุ๊บเดินสะพานไปปุ๊บก็ไหว้เสร็จแล้วนะ
แล้วก็ไปลอยกระทงรอบอุโบสถได้เลยไม่ต้องออกไปข้างนอกนะฮะ
ขยะในแม่น้ำลำคลองกับเรื่องของเศษซากของกระทงด้วยนะครับ
ส่วนที่บริเวณตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้ในอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็พร้อมใจกันแต่งกายชุดไทยสวยงามแบบนี้
ไปร่วมลอยกระทงภายในงานเรื่องร่องคลองร้อยสายค่ะ

จะได้ร่วมอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามแล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติ
ด้วยการใช้วัสดุทำกระทงที่ไม่สร้างมลพิษค่ะ
ชาวบ้านเขาร่วมกันนำใบจากมาประดิษฐ์เป็นกระทงใบจาก หนึ่งพันห้าร้อย ใบ
แล้วก็แจกให้กับคนที่แต่งกายชุดไทยมาร่วมงานทั้งหมดเลย
ขณะที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติจำนวนมาก
แห่ไปร่วมงานลอยกระทงบริเวณอนุสรสถานซึนามิเรือต่อแปดหนึ่งสาม

ซึ่งบรรยากาศก็คึกคักมากมายทีเดียวนะครับ
ภายในงานก็ยังมีการจัดกิจกรรมมากมายทั้งการจำหน่ายสินค้า
จำหน่ายกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติอย่างต้นกล้วยนะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่เองก็คอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้เต็มที่เลย
พร้อมทั้งห้ามนำกระทงที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไปจำหน่าย
หรือนำไปลอยในพื้นที่รวมทั้งห้ามจุดพลุหรือว่าโคมลอยด้วยนะครับ
ไปที่ภาคเหนือกันบ้างนะคะบรรยากาศเนี่ยคึกคักไม่แพ้ภาคใต้เลย
วัดจองแป้นอำเภอฝังจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เขาจัดเทศกาลแขวนโคมในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ในงานในกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ
มีการแสดงมีการประกวดนางงามสาวประเภทสอง
แล้วก็มีการประกวดหนูน้อยนพมาศและเขาวงกฎจำลองด้วย
ร่วมกันลอยกระทงปล่อยโคมลอยกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว
เอาล่ะเรามาปิดท้ายกับภาพบรรยากาศที่โอ้โหมันแบบสุดสวีทนะฮะ
นี่เป็นงานเทศกาลประเพณียี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่

แอวยี่เป็งเจียงใหม่ฮ่วมแหงฮ่วมใจ
ลดขยะปลอดประทัดยักษ์ไร้แอลกอฮอล์นะครับ

เชิงสะพานนวรัฐนะฮะก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
ก็ไปลอยกระทงกันริมแม่น้ำปิงจนแน่นไปหมดเลย
ทั้งยังมีการนี่ปล่อยโคมลอยกันไป

พอปล่อยไปแล้วมันก็จะดีขึ้น
ชีวิตก็จะมีความสุขต่างนานา

มันเป็นเหตุการณ์สุดประทับใจอะ

คือนักท่องเที่ยวหนุ่มคนนี้เขาเป็นคนจีน

โอ้โหก็มีเสียงชาวบ้านชาวช่องนักท่องเที่ยวก็เฮ
ปรบมือแสดงความยินดีกับเขาทั้งคู่เลย

ด้านเจ้าหน้าที่เองก็เตรียมหามรือกันเขาบอกว่า
ในวันนี้นะอีกวันหนึ่งก็จะมีการวางมาตรการคุมเข้มเรื่องของการปล่อยโคมลอยด้วย

เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าก็ยังคงมีการจัดงานต่อเนื่องไปนะครับ
ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะมีการจัดงานต่อไป
อ้าวก็ยินดีกับคู่รักคู่นี้
เป็นชาวต่างชาติที่มาขอกันในเมืองไทย
สวยงามมากนะคะประเพณีของเรานะ